เรื่องราวของกินยังมีมาให้ได้ดูอยู่ตลอดเลยทีเดียว

กันจนแบบโอ๊ย ช่วงนี้จัดหนักจัดเต็ม
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปนะครับที่จังหวัดสุโขทัย
ไปทานโรตีหน้าพิซซ่า
พิซซ่ากับโรตีมันมารวมกันได้ยังไง

แต่นี่ทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้
เทหน้าพิซซ่าลงไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
ที่เห็นอยู่นี้ครับก็คือนางสาวสวนีแย้มทุ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ชาวตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
กำลังทำเลยกำลังทอดโรตีให้กับคุณลูกค้าอยู่นะครับ

เพราะว่ามีโรตีหน้าพิซซ่าขายอยู่ด้วยที่เห็นอยู่นี่แหละ

มันแบบว่าเป็นชีสก็มีนะ
แล้วก็มีใบอาริกาโน่เพิ่มความหอมเข้าไป

ฮิตๆก็จะเป็นหน้าพิซซ่าเลยค่ะ แล้วก็แบบรวมมิตร
รวมมิตรเรา ก็จะมีมะพร้าว อ๋อ
ลูกเกดฝอยทองข้าวโพด
วันหนึ่งลงทุนประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย วันหนึ่ง

หมดแล้วขายได้ขายห้าพัน
ถ้าสูงสุดเลยที่เคยขายได้อยู่ที่ สองพัน
บาท ใช่ อืมกำไรเท่าหนึ่งแล้วนะ ทำไมถึงคิดมาทำโรตีขายอย่างนี้
ทำโรตีก็จริงๆตอนแรกทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ
แล้วก็ลาออกมาอยากกลับมาดูแลแม่
นี่ไงอยู่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพมาก่อน
หลีกหนีความวุ่นวายของที่กรุงเทพมาอยู่ที่บ้าน

แล้วการทำโรตีแบบนี้เธอบอกว่าศึกษาแล้วก็ทดลองทำเองจากในยูทูปในอินเตอร์เน็ตนะ
ลองผิดลองถูกจนเจอสูตรที่ใช่แบบที่ลูกค้านั้นชอบ

แล้วก็ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านสถานีโรตีในตลาดเย็นหน้าที่ว่าการอำเภอคีรีมาศ
โอ้โหเมนูโรตีที่หลากหลายถูกอกถูกใจวัยรุ่นแถวนั้นเขาบอกว่าชอบมาก
โอ้โหรสชาติแบบนี้มาซื้อกันเพียบ
โรตีธรรมดาก็มีกล้วยใส่ไข่ธรรมดาก็มีหรือว่าจะเป็นพิซซ่าก็มีใช่ไหม

เขาบอกว่าขายดิบขายดีมีรายได้วันละกว่าพันบาทนะครับ
และที่ขาดไม่ได้คือการเอาใจใส่ลูกค้าทั้งเรื่องของรสชาติปริมาณที่คอยปรับปรุงดัดแปลง

โดยเฉพาะโรตีหน้าพิซซ่าที่มีส่วนผสมทั้งแฮมปูอัดไส้กรอก
แล้วก็ลาดด้วยซอสพริกมายองเนสและมะเขือเทศโรยหน้าด้วยออริกาโนแล้วก็

สำหรับหน้าพิซซ่าเพิ่มชีสนะครับ
ส่วนพิซซ่าธรรมดาชิ้นละสามสิบบาท

ส่วนโรตีแบบธรรมดาราคา เจ็ด บาท
ใส่ไข่สิบสี่บาทเท่านั้น
ก็ปกติราคาโรตีทั่วไปนะครับ
แต่ว่าพอมันมีหน้าที่มันเป็นพิซซ่า

เป็นโรตีพิซซ่าใส่ชีสนะคะ
ได้มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วย